โรดริโก ดูเตอร์เต้กำลังจะก้าวจากนักการเมืองท้องถิ่น

ที่จะต้องดูแลประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
ฉันธรรมติของคนฟิลิปปินส์จากการเลือกตั้งครั้งนี้ส่วนหนึ่ง
สะท้อนให้เห็นถึงข้อกังวลถึงเหตุอาทยากรรม
ที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัวในช่วงที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันนะครับการขึ้นเป็นประธานาธิบดีของนายดูเตอร์เต้
ก็ได้สร้างกาความกังวลครับว่าเศรษฐกิจจะเติบโตต่อเนื่อง
เหมือนที่ประธานธิบดีเมนิกโนอาควิโน
ได้สร้างเอาไว้ตลอด หก ปีที่ผ่านมาหรือไม่
แต่ว่าสิ่งแรกที่นายดูเตอร์เต้อาจจะจัดการ
อาจจะไม่ใช่เรื่องอาชญากรรมหรือว่าเศรษฐกิจ
แต่ว่าน่าจะเป็นระบบการเมืองที่นายดูเตอร์เต้มองว่า
เขาในฐานะนักการเมืองท้องถิ่นเสียเปรียบนักการเมือง
กรุงมณิลามาโดยตลอด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือโฉมหน้าของว่าที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนใหม่

จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบห้า ล้านคน
ชนะคู่แข่งคนอื่นอย่างขาดลอย
นี่คือฉันธรรมติของชาวฟิลิปปินส์ทั้งประเทศ
ลีลาการพูดที่โผงผางการปราศัยที่รุนแรง

ประกอบกับนโยบายที่เขาประกาศจะทำแบบเดียวกัน
กับเมื่อครั้งที่เขาเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
ที่ใช้กำลังปราบอาธิกรรมและยาเสพติด
แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน

และปราบผู้ร้ายแบบไม่สนใจคือแปร
การปราบความรุนแรงตามสไตล์ของดูเตอร์เต้

ที่เคยเต็มไปด้วยอาชญากรรมและยาเสพติด
ถูกเปลี่ยนเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าลงทุนอีกแห่งหนึ่งของประเทศ
แม้จะยังมีคำถามถึงความเป็นธรรมและสิทธิมนุษยชนก็ตาม
แต่เหตุอาทยากรรมที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัว
ฟิลิปปินส์เมื่อเทียบกับ หก ปีที่แล้ว
ก็ยิ่งทำให้ความเปลี่ยนแปลงในเมืองดาวาว
กลายเป็นตัวอย่างที่ทำให้ผู้สนับสนุนนายดูเตอร์เต้
อยากเห็นกับฟิลิปปินส์ทั้งประเทศ
เขาบอกว่าการแก้ปัญหาของนายดูเตเต้ที่ดูไม่ซับซ้อน
ทำให้ทุกคนหวังว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น
แต่ท่าทีของนายดูเตอร์เต้ก็ทำให้หลายคนเริ่มกังวลแล้วว่า
เขาอาจกลายเป็นผู้นำอำนาจนิยมคนใหม่

จนทำให้ชาวฟิลิปปินส์ต้องออกมาประท้วงขับไล่
เหมือนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
หนึ่งวันหลังผลการเลือกตั้งเริ่มชัดเจนขึ้น
ร้อยละ สองจุดหก สูงที่สุดตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคม
ขานรับผลการเลือกตั้งที่เป็นไปอย่างเรียบร้อย
แม้จะมีรายงานความรุนแรงเกิดขึ้น
จนมีผู้เสียชีวิตในบางจุด

นักลงทุนไว้วางใจเลือกนายดูเตอร์เต้
ในการเข้ามาดูแลเศรษฐกิจของประเทศ
เพราะทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า
กำลังรอความชัดเจนถึงนโยบายเศรษฐกิจ

ใครจะเป็นมือเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่

ผลงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนายเบนิโน อากิโน
ที่สามารถพลิกฟิลิปปินส์จากที่เคยถูกโลกขนานนามว่าเป็นคนป่วย
ให้กลายเป็นเสือเศรษฐกิจที่กำลังพุ่งทะยานตัวใหม่
ด้วยการสร้างอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจต่อปี
อยู่ที่ร้อยละ หกจุดสอง ตลอดช่วง หก ปีที่ผ่านมา
นับได้ว่าสูงที่สุดตั้งแต่คริสต์ศตวรรษ
จูเลียนวีนักวิเคราะห์ตลาดอาวุโสของธนาคารแห่งชาติออสเตรเลีย
วิเคราะห์กับบลูมเบิร์กว่าภาคธุรกิจกำลังรอดูนโยบายด้านเศรษฐกิจ
แผนพัฒนาและการลงทุนของนายดูเตอร์เต้
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ
แม้นายดูเตอร์เต้จะให้คำมั่นว่าพร้อมจะลาออกภายใน หก เดือน
หากทำตามนโยบายที่ประกาศเอาไว้ไม่สำเร็จ
แต่ภารกิจแรกของนายดูเตอร์เต้อาจไม่ใช่การปราบอาชญากรรมหรือยาเสพติด
รวมทั้งอาจไม่ใช่การเดินหน้าสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ
แต่อาจเป็นการจัดการการเมืองในประเทศของตัวเอง
เนื่องจากก่อนหน้านี้คนใกล้ชิดของนายดูเตอร์เต้เปิดเผยว่า
เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนระบบการเมืองของฟิลิปปินส์ใหม่
ให้เป็นระบบรัฐสภามากขึ้น
หลังจากที่ผ่านมาเขามองว่าระบบการเมืองแบบปัจจุบันของฟิลิปปินส์
เอื้อประโยชน์ต่อนักการเมืองในเมืองหลวงมากจนเกินไป
นักการเมืองบ้านนอกที่มีฐานในพื้นที่ห่างไกล
ยากที่จะเข้ามามีบทบาทในสนามการเมืองระดับชาติ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน